ฟันธงไง นี่ไง

สักกี่คน พี่แอดสม
บัติเมธานี

ร คนเกิดลั

รำแสดง

วิญญาณ ถ้าค้นตัวเองเจอ
มื่อไหร่ แล้วมุ่งเอา

ซึ่งเอก็ผ่านเส้นทางนี้มาแล้ว

บอกเฮ้ยเราต้องทำลงทำร้านอาหารอะไรอย่างนี้ครับ

ทำยังทำแล้วด้วย ทำแล้วแม่เจ๊ง
แม่ฟังไว้นะแม่พี่รักบอกแล้วเจ๊ง
ต่อไปนี้ก็ไม่ควรทำนะต่อไปนี้ ถามดิ

เปิดโรงเรียนสอนลิเกนานาชาติเหมือนกับมวยนาชาตินาชาติเลย

แล้วก็เปิดร้องลำสอนฝึกลิเก

ตอนนี้มันยังไม่เป็นโรงเรียนครับแต่ว่าสอนเอาไว้

คือผมตั้งเป็นคณะสิทธิชายา

บางทีแล้วถ้าเขามีวิชาชีพติดตัวไป
อย่างน้อยเนี่ยถ้ามันร้องลิเกไม่ได้

จะไปรับลำหน้าศพมันก็ได้เงินได้ทอง จริงพี่ก็เลยคิดว่าอย่างนั้น
พี่เอฮะชีวิตการเป็นลิเกของพี่ พี่ลำอยู่นานแค่ไหนกว่าจะมีคนรู้จักว่า ครับ โชว์แรก โชว์แรกเลย เขาบอกคนนี้ตามดู

เริ่มเล่นเลยอะครับ ที่ผม ผมเข้าไปวัดสระแก้วเนี่ย งานแรกเป็นไง พอเล่นจบ
ลือกันเฮ้ยเด็กกำพลามันน่าสงสารยังมันร้องลิเกดีเล่นดีอะไรอย่างนี้

ข้าวสารเป็นร้อยกระสอบ ต่อหนึ่งคืน เยอะมาก
ที่วัดนะถ้าไม่ได้ไม่ได้สตังค์ก็ขอเล่นแรกเอาข้าวสาร

บางคนไม่ได้มีให้ตังค์นะเมื่อก่อนถ้าย้อนกลับไปตอนชายาเล่นใหม่
หนังสือพิมพ์จะลงข่าวเลยบอกว่าที่วัดสระแก้ว
ไม่ว่าลิเกจะไปลงตรงไหน ก็จะได้ข้าวสารกลับไป

เพราะว่าเด็กต้องสองสามพันคน
พ่อแม่เลี้ยงไม่ไหวบางคนก็กำพร้าบางคนพ่อแม่มีนี่แหละ
แต่ว่าพ่อแม่ยากจนเหมือนอย่างของเอเนี่ยมีหลายรูปแบบฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเล่นคืนแรกคนตรึม

ร้องร้องอันแรกลำอันแรกลำอะไร

คือมันต้องหัดลำถวายมือครับก็คือลำเพลงช้าเพลงเร็ว
ได้หมดเลยผมลำศาสตร์เนี่ยที่ได้มาเพราะว่าแม่เขาเป็นเขาอยู่กับวิ่งหอมหวนมาไง
เราก็เลยได้ตั้งแต่เพลงช้าเพลงเร็วลำแม่บทลำบท
คือลำยากเนี่ยผมได้มาตั้งแต่เด็ก

ใช่พลายชุมพลเนี่ยนะถ้าไปรำงานไหนงานนั้นคือได้รางวัลไม่ต่ำกว่า
คืนละสามพันสี่พันนะครับ

ชื่อล่ะชื่อชัยยามิตรชัยอันนี้หนูได้มาจากไหน
เขียนว่าชายามิชัยหลวงพ่อพ่อผมเขาเป็นคนคิด
ชายาสุริยันกับมิตรชัยบัญชาเอามาคู่กันก็มาเป็นชายามิดชัย
หลวงพ่อฉบับท่านก็เลยบอกว่า
ชื่อนี้ดีลูกไม่แก้ไขอะไรใดทั้งสิ้นเลย
ชื่อนี้มีส่วนทำให้เขาอยู่เป็นอมตะ

นี่พูดจริง

แล้วตั้งเพราะว่าจริตของตัวเองลืมไปอย่างหนึ่งว่า

ถ้าหนึ่งพ่อแม่ตั้งให้

สามสมเด็จพระสังฆราชพระราชทาน

หรือบวกตัวเลขใดแล้วเป็นอัปมงคล

เปลี่ยนเพราะชื่อนี้ถือว่าเหนือต่อ

หรือ พระราชคณะตั้งให้

พ่อแม่ตั้งหลวงตาดูหลวงพ่อดูแล้วดี
ก็เฉลิมฉลองให้ฟ้าและดินปรากฏ
พี่เอลำลิเกครั้งแรกเก้าคืน

ได้ครับได้เงินเข้าวัดเนี่ยเป็นเป็นล้านกว่าบาทนะครับล้านกว่า
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนทำบุญเนี่ยก็มันมีแต่พ่อค้าแม่ขายทั้งนั้นนะครับ
เยอะครับทั้งข้าวสารทั้งเสื้อผ้าคือขนกันทุกวันนะฮะ
ขนกลับไปวัดนะครับเพราะว่าเล่นคืนนึงเนี่ยเขาก็จะ
เฮ้ยคืนแรกมาไม่ทันคืนที่สองใครมีเสื้อผ้าก็เอามาบริจาคอย่างนี้
กรรมการที่วัดก็จะส่งรถมาแล้วก็มารับเอาไปอย่างนี้ครับ
ได้ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเคยได้เสื้อผ้ากลับไปครับ
บางทีรถก็ไปคันเดียวแล้วเนี่ยต้องแบกเสื้อผ้ากันกลับไปอีกเนี่ย
ไปที่วัดอะไรอย่างเงี้ยบางทีแล้วเรายังจำได้เลยว่าพ่อเคยตี
จอดรถตีอะเพราะเพราะว่าเห็นเสื้อผ้าไงเสื้อผ้ามันใหม่ใช่ไหม
เราก็เด็กเราก็อยากได้ลื้อกันโหตัวนี้เป็นของเราอยากได้
บอกว่าของเขาจบสินจบทานมาต้องให้ถึงพระก่อน
แล้วก็จำได้ฝังใจเลยว่าอ๋อ แอบขโมยกันเงียบเลยนั้น

คนก็อธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานมา
เพราะฉะนั้นเราเราอย่าเพิ่งไปรีบไปเอาก่อน
ไม่ได้ ของจบศีลจบทานมาไม่ได้เลยครับ ไปถึง

ก็คือคนเนี่ยถ้ามาทำบุญหน้าเวทีเนี่ย

เอ๊ะพูดมาขณะที่เราร้องไปด้วยนะ
ฝากไปทำบุญด้วยนะตรงนี้ผมจะแยกกระเป๋าไว้เลย

แยกเอาไว้แล้วก็เวลาเข้าวัดไปนะครับ
ตรงนี้คือส่วนของพระและไม่เกี่ยวกับเรา
เอาไปทำบุญเพราะว่าผมไม่กล้าใช้ตรง

ตั้งแต่เด็กครับทำมาอย่างนี้ครับมันเคย

มีละครละครนี้มาตอนไหน
ร้องเพลง สิบสามค่ะมต้น

มาแล้วครับมาก่อนละครครับร้องเพลงแล้วก็อ้อ
ละครมาก่อนแล้วถึงได้มาอัดเพลง

แต่ก่อนนี้เอพอเอเป็นลิเกใช่ไหม

แล้วพอระหว่างลิเกเนี่ยมันจะมีร้องเพลงอ้อนบรรดาแม่ยกพ่อยก

อาจารย์จำได้เลยขอเวลาสามนาทีเนี่ยเอากันเป็นประจำเลยใช่ไหมถูกต้อง

มันฮิตแล้วมันเป็นเพลงดังแล้วจำไว้นะว่าถ้าเพลงอะไรที่ออกมาดังเนี่ย

ลิเกเนี่ยนะใครกล่าวก่อนได้ได้เปรียบ

ร้องก่อนใครกล่าวก่อนร้องก่อนแล้วได้รางวัลก่อน

ได้เงินรางวัลก็คือพวงมาลัย พวงมาลัยนี่แหละ
เพราะว่าเพลงไหนดัง ไอ้พวงมาลัยไม่เท่าไหร่ที่ติดมาลัยนะครับ พี่เอ แหมคุณพ่อยกนี่รู้ดีจริงๆเลยนะครับ เราเป็นคนพ่อยกมาเก่าก่อน ตั้งแต่
เคยไปติดนางลิเกมาแน่เลยเนี่ย ลุงมดว่าลุงมดว่า ตั้งแต่พระโขนงวันนั้นที่เก้ารอบได้เงินทำบุญเป็นล้านล้าน
ทำให้วงการบันเทิงมีชัยยามิตรชัยจนถึงวันนี้
พี่ลำลิเกอยู่อย่างนั้นเขาบอกห้าปีที่ไม่ได้หยุดเลย

ยังแบบว่าแต่ มันก็ยังไม่ใช่ห้าปี

แต่ผมเล่นลิเกเนี่ยบางทีเล่นกลางวันเสร็จแล้ว
กลางคืนเนี่ยเล่นถึงสามที่อีกลาโรงเรียนครึ่งวัน
ช่วงเทศกาลสงกรานอย่างนี้เขาหากลางคืนไม่ได้
จะเอาชายามิดชัยก็ต้องหากลางวัน
เล่นกลางวันเสร็จแล้วก็กลางคืนเนี่ยครับวิ่งลอกนะฮะสามที่ด้วยกัน
สว่างอีกที่หนึ่งตรงแถวปฐุมธานีอะไรอย่างนี้
ก็เป็นอย่างนี้ครับแต่ว่ามันก็จะมีงานประปรายไป
เพราะว่าลิเกในวัดมีเยอะ เรียนด้วยเรียนด้วยครับ แล้วเรื่องเรียนล่ะ ยังเด็ก
แล้วรู้เลยว่าตายแน่ครับตะโกนจริงนะผมหลุดออกมาได้ไงไม่รู้พ่อแกช่วยด้วยเหมือนมี มือ แอบมาบอกเลย
บอกว่าอยากอยากลองเล่นลิเกมั่ง เดี๋ยวแย่งแม่ยกผมหมดแน่เลยเนี่ย อย่าเชียวนะ แม่ยกไว้เท่าไหร่ละถ้าถูกแย่งพ่อ
ยกอาจจะเป็นเรื่อง ที่ว่ามันเป็นความทุกข์เป็นอริจริงๆอะมันคิดถึงกับเราทุกข์